ท้ายคลิปวิดีโอน่ารักกันบ้างดีกว่า
ปกติเราไปนั่งเครื่องซิมูเลเตอร์ไปนั่งสี่ ดี สี่มิติอะไรอย่างนี้

เล่น simulator มากที่สุดในโลก

แต่คุณพ่อคุณลูกคู่นี้ไม่จำเป็นต้องไปไหนไกล
เล่นกันเองที่บ้านจะทำยังไงไปดูเลยค่ะ
เอ้ยน่ารัก

ดูจากซาวดูจากอะไรเนี่ย
คุณพ่ออาจจะจินตนาการว่าจักรยานสามล้อคันนี้เป็นกีตาร์ก็ได้นะคะ
แบบตื้นเหมือนกำลังโยกหัวเป็นนักดนตรีอยู่นะคะ
นี่เป็นคุณพ่อคุณลูกชาวฮ่องกงค่ะ

คุณพ่อก็จับลูกสาวนั่งสามล้อปั่น
แล้วก็เปิดคลิปแข่งขันจักรยานวิบาก
จากนั้นก็นี่แหละค่ะโยกย้ายสายสะโพกนะคะ

หนูกำลังขี่จักรยานวิบากอยู่จริงแน่ๆเลย
ทั้งจังหวะการเลี้ยวเส้นทางขรุขระ
แถมคุณพ่อเนี่ยดูจะไม่มีอาการเหน็ดเหนื่อยด้วย
ไม่ต้องไปนั่งเสียตังค์เยอะแยะแล้วก็ไม่ต้องแบบเสียเงินแพง
แขนหักนะคะตอนนี้ถ้าจะขอให้พ่อเล่นให้

แล้วสนุกไงก็อุ้มลูกเลยทีเดียวนะคะ

จนห้าขวบสิบขวบยังหนักอยู่ก็อาจจะ

ใช่นะคะ อื ม ปรบมือน่ารักมาก น่ารัก จังเลยอะ ปรบมือให้